ในช่วงก่อนการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ
พื้นที่ต่างในนครริโอก็ต่างถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างนครแห่งนี้
ซึ่งการพัฒนานี้เองนะครับก็ได้เปิดโอกาส
ให้นักโบราณคดีได้ค้นพบโบราณวัตถุ
และโบราณสถานเก่าแก่จำนวนมาก
ที่ถูกกลบฝังอยู่ใต้ผืนดิน
โบราณวัตถุและโบราณสถานเหล่านี้
ต่างบอกเล่าถึงเรื่องราวในอดีตของนครริโอ
ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนครับ

ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือของนครริโอเดจาเนโร
พื้นที่โดยรอบของจตุรัสมาวา

ที่จะเดินทางมายังนครริโอ
ในช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
แต่ที่พื้นที่โดยรอบของจตุรัสเมาวานี้เอง
นักโบราณคดีได้ค้นพบซากเมืองเก่าแก่
ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวในอดีตของนครริโอ
เช่นเดียวกับถนนในนครริโอสายนี้
ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างระบบรถรางสายใหม่
ที่นี่นักโบราณคดีได้ค้นพบซากของระบบรถรางสายเก่า
ที่ถูกยกเลิกไปในช่วงทศวรรษที่
กฎหมายของบราซิลได้กำหนดว่า
การก่อสร้างใดๆก็ตามในเขตพื้นที่ทางประวัติศาสตร์
จะต้องดำเนินไปโดยมีนักโบราณคดีเข้าร่วม
เพื่อช่วยวิเคราะห์และเก็บรักษาโบราณวัตถุ
โครงสร้างของโบราณสถานที่ถูกค้นพบระหว่างการก่อสร้าง
ซึ่งนี่ทำให้ตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา
ที่นครริโอได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุและโบราณสถานเป็นจำนวนมาก
เขาไม่ทราบว่าของเหลวที่อยู่ภายในขวดนั้นคืออะไร
เพราะขวดถูกปิดอย่างแน่นหนา และเขาก็ไม่ต้องการที่จะเปิดมันออก
โดยเขาจะขอความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีให้ช่วยตรวจสอบต่อไป
น้ำหอมเก่าขวดนี้ถูกค้นพบพร้อมกับโบราณวัตถุอีกกว่า สองแสน ชิ้น
ในบริเวณโรงเก็บของใกล้เคียงกับสถานีรถไฟที่ถูกทิ้งร้าง
ที่ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบโรงฆ่าสัตว์และสถานที่ทิ้งขยะโบราณ
อันเต็มไปด้วยโบราณวัตถุที่น่าสนใจจำนวนมาก
นายเมโลเชื่อว่าโบราณวัตถุหลายชิ้นเป็นของราชวงศ์บราซิล
ซึ่งปกครองประเทศนับตั้งแต่การประกาศอิสรภาพจากโปรตุเกส
อย่างแปลงสีฟันที่ทำมาจากงาช้าง
ซึ่งสลักข้อความภาษาฝรั่งเศสที่มีใจความว่า
สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งบราซิลอันนี้

อาจจะเป็นสมบัติของพระเจ้าปีเตอร์ที่สองแห่งบราซิล
นางอังเรยุงดี นักโบราณคดีที่เพิ่งกลับมาทำงานโบราณคดีอีกครั้ง
หลังจากหยุดพักไปหลายปีได้เล่าว่า
ตอนนี้ผู้คนในนครริโอเริ่มกลับมาพูดถึงโบราณคดีกันอีกครั้ง
โบราณคดีกลับมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เพราะการก่อสร้างพวกนี้ได้เปิดเผยถึงอดีตของนครริโอ
ซึ่งแม้จะเป็นอดีตในสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า

แต่ก็เป็นสิ่งที่ผู้คนที่นี่ไม่เคยทราบมาก่อน

จะทำให้ท่าเรือและโกดังหลายแห่งต้องถูกทำลาย
แต่ท่าเรือวาลองโกซึ่งถูกค้นพบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แห่งนี้
ได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอนุสรสถาน
เพราะครั้งหนึ่งมันเคยเป็นตลาดค้าธาตุมาก่อน
นางธานีอังดราดีลิมานักโบราณคดีได้เล่าว่า
บริเวณทางลาดนี้คือทางเข้าท่าเรือ
ส่วนบริเวณทุ่งย่านั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเล
ก่อนที่จะถูกถมกลายเป็นพื้นดินในภายหลัง
และตรงบริเวณบันไดคือจุดที่ทาสที่เพิ่งมาใหม่จะถูกนำมาขาย
เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีมงานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสี่ของนครริโอ
ได้ค้นพบเปลือกหอยและเครื่องมือเครื่องใช้

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของชนพื้นเมืองชาวอินเดียนแดง
ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนที่ชาวโปรตุเกสจะเดินทางมาถึง

มีอายุเก่าแก่ราวๆ สามพัน ถึง สี่พัน ปี
โดยหลังจากการก่อสร้างเสร็จสิ้นลง
ทางการบราซิลได้วางแผนที่จะนำโบราณวัตถุเหล่านี้
มาจัดแสดงต่อสาธารณชน

เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของอดิตการ
ที่ถูกกลบฝังใต้พื้นดินของนครริโอ